เรามาเปลี่ยนมาดูบุคคลที่ทำความดีกันบ้าง

เขาไปทำธุระที่ตู้ฝากเงิน
ไปพบเงินสดถึงห้าหมื่นบาทครับ

แจ้งตำรวจตามหาเจ้าของครับ
นี่คือนายทวีศักดิ์หรือว่าโกศักดิ์พึ่งล้อมครับ
อายุสี่สิบสองปีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งต่อขาน
เขตเทศบาลเมืองตรังที่จังหวัดตรังครับ

ภายในตู้ฝากเงินสดของธนาคารกรุงไทยสาขากันตัง

ก่อนที่จะนำเงินจำนวนดังกล่าวนั้นไปให้กับตำรวจภูทรกันตัง

โกศักดิ์บอกนะครับว่าเมื่อคืนของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะไปฝากเงินที่ตู้ฝากเงินสดของธนาคารดังกล่าว
สังเกตเห็นชายคนหนึ่งรีบร้อนออกจากตู้ฝากเงินแล้วก็รีบขับรถออกไป
ต่อมาครับจึงนำเงินเพื่อไปฝากที่ตู้แต่ต้องตกใจเมื่อพบเงินสดถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ก่อนจะตัดสินใจนำเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรกันตังครับ
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันให้ตำรวจตามหาเจ้าของนะครับ
ศักดิ์ยังบอกอีกว่าที่ไม่นำเงินนั้นไปเป็นของตัวเองเพราะนึกถึงใจเขาใจเรา
หากเงินก้อนนั้นเป็นของเราและหายไปคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือเจ้าของเงินครับ
ที่ผ่านมาประกอบอาชีพขายอาหารตามสั่งมา สิบเจ็ด ปี ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่เคยคิดเอามาครอบครองเพราะรู้สึกว่าทำดีนั้นมีความสุขมากกว่า
ต้องชื่นชมโกศักดิ์ด้วยนะครับนี่เป็นแบบอย่างของบุคคลที่ทำความดีและต้องชื่นชมด้วยนะครับ